แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญที่ทุกคนรอคอยนะครับ
วินาทีที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของน้องตะจากจังหวัดชายนาฏ
ว่าจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ตะ คุณครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คำใดเขียนอยู่บนประตูวัด

เนกเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

มาร่วมกันเป็นกำลังใจมาลุ้นกันต่อเลยดีกว่าครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วัตถุดิบของสีสำหรับเขียนภาพบนผนังโบสถ์

มิ้นตอบตัวเลือกที่สองสีเหลืองใช้ขมิ้น
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้นะครับจากห้าพันบาทพุ่งขึ้นไปหนึ่งหมื่นบาทเลย
ใจดีก็คือต้องถูกนะจะได้ลุ้นเงินแสนและเงินล้านนะครับ

ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม

สีเหลืองหรือสีนวลได้จากดินตามธรรมชาติ
ผลของการที่หนูอ่านหนังสือ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องตะนะครับทำไปได้แล้วสองข้อ
ครึ่งทางรับเงินไปต่อลมหายใจอยู่ที่
ลุ้นกันต่อกับครอบครัวของน้องตะนะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะก็คือ
วันสิ้นอายุของป้ายทะเบียนรถ
ที่ติดบนเสาต้นนี้คือวันที่เท่าไหร่
ตัวเลือกที่สองครับสิบหกพฤษภาคม
น้องตะเลือกตอบตัวเลือกที่สอง สิบหกพฤษภาคม

สิบ

เพราะว่าจริงยังอยู่อีกหนึ่งข้อนะฮะ
ตอนนี้เราอาจจะพลาดที่ว่าไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้
แต่ยังได้รุ้นเงินแสนในข้อต่อไป
คุณผู้ชมมาร่วมกันเป็นกำลังใจกันต่อนะฮะ
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องที่เหลือนั่นก็คือเรื่องพวงมาลัยครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ ร้อยสร้อยดอกลักษณ์
จำนวนสองพวงภายในเวลาสามนาที

มิ้นเร็วหน่อยลูก

น้องเติ้ลทำได้หรือไม่ได้ครับ

ถ้าได้ข้อนี้นะครับภารกิจนี้ผ่านนะหนึ่งแสนบาท
ได้กลับบ้านนะครับ

เย้
เวลาที่ใช้ไปทั้งหมดรู้ไหมเติ้ลใช้เท่าไหร่
นาทีห้าสิบหกวินาที

ถือว่าเราใช้โอกาสเต็มที่แล้วนะครับ

วันนี้ครอบครัวของน้องตะนะครับ

ทำไปได้สองข้อหนึ่งหมื่นบาท ตาหนูคิดว่าจะนำเงินตรงนี้ไปทำอะไรก่อนลูก ก็ให้
พ่อเลยครับ ให้พ่อไปใช้หนี้ พ่อจะไปไปให้หนี้ใครก่อนเนี่ย
ผม เก็บไว้ทำทุนให้ มิ้นเรียนก่อนครับ
เดี๋ยวเรื่องหนี้เดี๋ยวค่อยเก็บ

ใช้หนี้เราใช้เป็นปี อ๋อ เราใช้ ครับ รายปีใช่ไหมคะ
แต่จริงแล้วนะในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะว่า
เราได้มาใช้โอกาสแล้วมันมีโอกาสใดก็แล้วแต่ที่อยู่กันตรงหน้า
อย่างที่บอกนะเติ้ลถ้าเผื่อว่าเป็นไปได้อะ
ถ้าเผื่อว่าอย่างเช่นร้อยมาลัยหรือว่ารับทำลิฟตบิ้นอะไรต่ออะไรอย่างนี้อยู่ที่บ้าน
ค่ะก็จะได้เป็นรายได้เสริมค่ะ
ถ้าเผื่อว่าแถวนั้นนะครับถ้าเผื่อว่าใครมีงานฝีมือหรืองานอะไรที่น้องพอที่จะทำได้
ก็มาจ้างวานกันนะครับก็ยังเป็นรายได้
ถ้าเกิดว่าเขาช่วยได้อีกหนึ่งแรงเนี่ยพ่อก็เหนื่อยน้อยลงเพราะว่าตอนนี้สุขภาพอย่างที่บอกครับว่า
ก็ทำงานคนเดียวเหมือนกันพี่ขอให้ตะมีกำลังใจให้สู้ต่อนะครับ
สู้ต่อไหม อยู่เพื่อใครตอนนี้ สู้ครับ อยู่เพื่อครอบครัวเนี่ยแหละครับ
ครอบครัวก็คือยาวิเศษที่สามารถรักษาได้ทุกโรคถึงแม้ว่าจะไม่หายขาด
แต่ก็ทำให้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นไปอีกนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากอยู่กับคนที่เรารักนานนาน
มันเติมยาวิเศษนี้ให้กันและกันทุกวันนะครับและผมก็ขอฝากช่วยเติมยาวิเศษให้กับครอบครัวของน้องตะจากจังหวัดชายนาฏไปด้วยนะฮะ
เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวนี้ได้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นครับและต้องขอขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณครอบครัวมากในวันนี้ นะครับ ขอบคุณมากนะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขอบคุณครับครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ ครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
พบกับผมและโจทย์คำถามสี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
เกมต่อชีวิตวันนี้ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพราะต้นทุนชีวิตของเรา ไม่เท่ากัน
ยายก็ลำบากมากก็เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กก็มีสุนทรนี่แหละมันก็ไปร้องเพลงมั่งอะไร

ตอนนี้น้องเป็นโรคลมชักแล้วก็เส้นหยักในสมองน้อย
ถ้าน้องขาดยาน้องก็จะมีอาการเกร็ง
น้องเป็นใบ้หูหนวกพูดไม่ได้ แล้วก็กระดูกสันหลังคดปอดน้องเหลือข้างเดียว
แล้วก็บอกว่าน้องเป็นโรคหัวใจ
ลูกป่วยเป็นสมาธิสั้นต้องคอยดูแลกินยาตลอดค่ะ
ตัวเองก็ป่วยเป็นโรคไตไขมันความดัน
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
ขอกราบขอบพระคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับ
มันมีค่ามากสำหรับครอบครัวของเราค่ะ

พูดไม่ออกจริงๆค่ะแบบดีใจมากค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมมอบสิ่งดีๆให้กับผู้ด้อยโอกาสทุกคน
สู้ชีวิตต่อไปเราพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ

ประกอบเก้าอี้จำนวนหนึ่งตัว

ตอบตัวต่อไปเลย

แค่นั้นสุดท้าย

ในเวลาที่โอเค
เร็ว

บ